เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ

สมาชิกสภาผู้แทนราชดร
จังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย

ต้องขออนุญาตท่านประธานเลย
จำเป็นต้องบอกว่าวันนี้

ความจริงผมตัดไม่มากท่านประธาน

ความจริงเงินมันไม่พออยู่แล้ว

การจัดสรรงบประมาณคราวนี้

จัดสรรงบประมาณที่ไม่ตก
ความหมายของโจทย์เลยว่า

จัดสรรพรบงบประมาณ

ยังจัดเป็นภาวะปกติ

วันนี้หนีวัคซีนไม่พ้น

ต้องร่วมรับผิดด้วยกัน

สองหมื่นสี่แสนล้านเนี่ย

แต่วันนี้กระทรวงสาธารณสุข

สาม หมื่นเจ็ดพันล้าน

แต่ที่ผมต้องตัดเพราะ
ผมไปดูในรายละเอียด

เขียนโครงการเขียนงานมาน่ะ

ของ หน่วยงานทาง

ยังมีเอาเงินไปใช้
ในการก่อสร้างอยู่

ในซื้อวัสดุที่ดินสิ่งก่อสร้าง

ผมบอกแค่นี้ก็คิดไม่ได้แล้ว

กระทรวงสาธารณสุขเป็นแม่ทัพใหญ่
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ฉีดวัคซีนเต็มแขนชาวบ้านแล้ว

สกลนครไม่ต้องฉีดหรอกไปตากแดดภูพานก็พอแล้ว
อะไรจะปานนั้นท่านประธาน
ผมรับไม่ได้นะบอกแบบนี้น่ะ
บ้านผมก็เสียภาษีเหมือนคนอื่น
เพราะฉะนั้นผมต้องมีสิทธิ์
แต่เมื่อวานนี้ลูกสาวโทรบอก

อันนั้นน้ำเกลือชัดๆนั่นนะผมบอกนะ

แล้วก็เป็นห่วงว่าจะมาบวกกับ

เกี่ยวเนื่องที่ปัญหาใหญ่ของการตัด

ผมต้องตัดสามร้อยหกสิบนี่เพราะว่า
การบริหารวัคซีนล้มเหลวของ

ที่บอกว่าชิโนแวคน้ำเป็นน้ำเกลือนะ ท่านประท้วงครับ

ผมนายคารมพลพรกลาง
สมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรบัญชี ท่านคารมประท้วง เรื่องอะไรครับ

คือการอภิปรายเนี่ยนะฮะ

ทำให้ประชาชนเขากังวลเสียดสี

มันมันอภิปรายได้แต่ว่ามันพูดอย่างนี้เนี่ย

ผมเป็นสมาชิกนี่จะอยู่ฝ่ายไหน
แล้วแต่ถ้าถ้าพูดอย่างนี้ผมต้องประท้วง
เพราะฉะนั้นถึงท่านเป็นผู้อาวุโสก็กำชับหน่อยครับ
อย่างนี้นี่คนที่เขาฉีดและคนที่ฟังอยู่เนี่ย
แล้วสั่งซื้อมันมันพูดอย่างนี้ไม่ได้ครับ

ผมผมฟังชัดๆเลยเมื่อกี้นะครับ
ที่บอกว่าฉีดซิโนแวคเนี่ย

เพราะ ชิโนแวคเนี่ยมันน้ำเกลือแท้ๆนี่ท่านถอนซิครับ ที่ที่บอกว่าชิโนแวค
เป็นน้ำเกลือนะครับช่วยถอนนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่บันทึกเอาไว้ตรงนี้นะครับ

ผมเปรียบเทียบไม่เห็นใน
ในไอทีในทั้งหลายเขาพูดแบบนั้น

ผมไม่ได้พูดว่าน้ำเกลือนี้หรอกผมบอกลูกสาวผม ท่าน
ผมไม่น่าเป็นความผิดนะผมบอกกับลูกสาวผม
ท่านนิยมครับ ท่านพูด กับลูก ฟังฟังครับท่านคือเรื่องนี้มันมันเป็นการใส่ร้าย นะครับ มันไม่ถึงขนาดถอนนะมั้งครับ
เพราะว่า ท่านพูดตรงนี้นี่ออกอากาศไปทั่วทั้งประเทศ
คนฟังทั้งประเทศนะครับท่าน คือประเด็นอื่นผมไม่ได้ติดใจนะครับ
ประธานไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าประเด็นบอกว่าซีโนแวคเนี่ยมันเป็นน้ำเกลือแท้ๆนี่
ถ้าท่านพูดกับลูกของท่านที่บ้านเนี่ยไม่เป็นไร
แต่นี่ท่านพูดออกต่อสาธารณะทั้งประเทศ ท่านควรจะถอนครับ
ประธานวินิจฉัยแล้วผมยืนยัน ให้ถอนนะครับท่านประธานผมผมคารมผู้ประท้วงยืนยันให้ถอนครับ ท่านท่าน
ท่านคารมครับผมกำลัง วินิจฉัยอยู่ เอาอย่างนี้ท่านประธาน
ไม่ต้องยาวไม่ต้องยาว ครับท่านถอนเถอะ
ต้องประท้วงหรอกผมถอนก็ได้ ครับเชิญ
ถือว่าไม่ได้พูดแล้วกัน เชิญอธิบายต่อครับ
ครับ คือท่านประธานครับเรื่องแบบนี้
ผมก็ไม่ได้รับวงการแพทย์ท่านอาจจะพูดในส่วนหนึ่งแต่ว่า
ในวงการแพทย์โลกนี่เขายังไม่มีการรับรองครับ
ผมต่อไปแล้วกันครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ ท่านต้องเข้าใจว่า
อย่าปฏิเสธกระทรวงสาธารณสุขที่ผมตัด
เพราะผมต้องยืนยันว่า
การบริหารผิดพลาด แล้วท่านใช้เงินไปในทางที่ยังไม่อยู่ในกระบวนการ
วันนี้โรคร้ายระบาด ประเทศไทย ติดเชื้อโควิดหนึ่งล้านสาม หมื่นคนแล้ววันนี้ครับท่านประธาน
ล้านสามหมื่น แล้ววันนี้ วันนี้จริงๆเลยสองหมื่น ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคน

เป็นเบื่อครับสองร้อยหกสิบเอ็ดคนวันนี้
นี้เป็นเครื่องยืนยันว่าเหตุผลต้องตัด
ใช้เงินงบประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ย
ทำไมไม่ทุ่มเทในเรื่องบุคคลด่านหน้าของท่านทั้งหลายนี่
อย่าให้เขาเจ็บปวดอะไรเขาทำได้เงินเรื่องเบี้ยเลี้ยงอะไรท่านจัดการ
ท่านไม่ควรเอาเงินนี้ไปก่อสร้างอาคารสถานที่อะไร
ซึ่งยังไม่จำเป็นวันนี้หมายถึงวันนี้นะ
อนาคตอีกสองสามปีอาจจะจำเป็นแต่วันนี้มันไม่จำเป็น
ในเมื่อมันไม่จำเป็นก็ในใช้ในกิจการของการแพทย์ของชีวิตคนเนี่ย
ชีวิตคนคือชีวิต ไม่ใช่ผักใช้ปลา
ชีวิตคนไม่ใช่ผักใช้ป่า
ขอท่านมีเมตตาเขาด้วยอย่าให้เขาต้องตายข้างถนน
อยากให้ต้องตายในบ้านไม่มีโอกาส
วันนี้เตียงสนามโรงพยาบาลสนามเต็มที่เลยครับ
สสในพื้นที่เจ็บปวดหมด ต้องไปบริจาคเงินบริจาคอะไร
ทั้งทั้งที่เงินเดือนแค่เก้าหมื่นกว่าบาทอะ
ผมนี่ไม่รับเงินเดือนหลายเดือนแล้วครับ
ใส่ซองใส่ช่วยไปหมด ซึ่งความจริงมันก็เจ็บปวดอะ
ผมจึงกราบเรียนท่านประธานว่าวันนี้จำเป็นต้องตัด สามร้อยหกสิบ ล้าน

ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์

ท่านประธานครับเราประชุมกันมาสามวันนี้
เข้าวันที่สี่แล้วนะครับเป็นวันเสาร์เราก็ทำงานวันหยุดนะครับ
สถานการณ์เป็นไปด้วยดีมาโดยตลอดนะครับมีคลุกคลักบ้างเมื่อวานเย็น
แต่มาเช้าวันนี้เนี่ย เราเข้าสู่กระทรวงสาธารณสุข
ทุกคนในห้องนี้ทราบดีครับว่ากระทรวงสาธารณสุขในการปฏิบัติภารกิจในเรื่องโควิดในปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหา
ก็มีเพื่อนสมาชิกอภิปรายมากมายครับ แต่สถานการณ์มันเริ่มแปลกๆท่านประธานเห็นไหมครับ
ท่านประธานอยู่ ในที่ประชุมเนี่ยท่านประธานก็เห็นว่ามันเริ่มที่จะมี
การประท้วงการขัด ในการอภิปราย ซึ่งผมเข้าใจได้นะครับ
แต่ผมอยากจะให้การประชุมเนี่ยมันราบรื่นและจบภายในวันนี้นะครับ เราไม่อยากจะเห็นเหตุการณ์อย่างเมื่อวานเย็นขึ้นมา
นะครับมีการนับองค์ประชุมมีอะไรต่างๆซึ่งมันมันจะทำให้งานของเรามันสะดุดติดขัด
นะครับก็ขอท่านประธาน ควบคุมการประชุมครับ หนักนิดเบาหน่อยเราก็เดินหน้ากันต่อไป
นะครับเรายังมีภาระอีกหลายอย่างครับสมัยประชุมนี้ทั้งเรื่องไม่ไว้วางใจ
ทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับ ก็อดทนฟังกันหน่อยครับผมครับ ขอบขอบคุณท่านจุลพันธ์นะครับ
แต่ว่าก็ขอให้เข้าใจว่าประธานมีหน้าที่ที่จะต้องควบคุมการประชุมให้เป็นไปตามข้อบังคับ
ถ้าหากสมาชิกถึงแม้บางท่านอาจจะพูดเสียงดังหน่อย แรงหน่อยประธานก็ไม่ได้ว่าอะไร
เพียงแต่ที่ประท้วงกันเมื่อกี้นี่ก็คือเรื่องที่ มันเป็นการกล่าวหาเป็นการใส่ร้าย
ประธานก็จำเป็นต้องควบคุมการประชุมนะครับถ้าประธานปล่อยไปประธานก็มีความผิด
นะครับเนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงฉะนั้นท่านผู้อภิปรายก็อย่าให้กรอนพาไป
เอาเนื้อหาสาระที่มันตรงประเด็นที่ว่าทำไมเราจึงต้องตัดมีเหตุผลอะไร
ท่านจะพูดเสียงดังบ้างเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
แต่ว่าต้องอย่าไปใส่ร้ายอย่าไปเสียดสีอย่าไปกระทบกระทั่งคนอื่นเท่านั้นเอง
เห็นด้วยกับท่านจุลพันธ์ครับที่เราอยากจะให้การประชุมมันเดินไปด้วยดี
ขอบคุณมากนะครับ ต่อไปเชิญท่านเกรียงศักดิ์ฝ้ายศรีงาม
ตามด้วยท่านสุกาโน่นะครับ ท่านท่านท่านนิยมพอแล้วครับพอแล้วครับ
ผมประท้วงท่านประธานครับ ผมจบอยู่แต่ครับ มันมันจบแล้วครับ
ท่านประธานว่าผมใส่ร้ายนี่ผมผมผมรับไม่ได้นะครับ มันเป็นการพูดให้เห็นเท่านั้นเองครับว่า
มันมันไม่ใช่ เรื่องแบบที่ผมใส่ร้ายอะไรไม่ได้มีเจตนา ประธาน
ว่าใส่ร้ายต้องเป็นเจตนาท่านประธานผมประท้วงท่านนะ ประธานวินิจฉัยแล้วครับ
ก็ท่านบอกว่าซิโนแวคมันเป็นน้ำเกลือ แล้วมันเป็นน้ำเกลือไหมล่ะ ท่านไม่ใส่ร้าย
ที่มันออกในสื่อทั่วไปเขาว่างั้นทั่วไปแล้วไม่ใช่ผม พอแล้วครับ
พอแล้วครับท่านนั่งเถอะครับท่านนั่งเถอะประธานวินิจฉัยแล้วจบ
ครับ จะได้อภิปรายต่อ เชิญท่านเกียงศักดิ์ครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมจุลพันธ์เพื่อไทยเชียงใหม่ครับ
ใช้สิทธิประท้วงครับ ผมรู้สึกว่าท่านประธาน ออกจะ ปฏิบัติตัวไม่เป็นกลางครับ
ข้อเก้า นะครับดูจะปกป้องเหลือเกินนะครับ
ผมว่าท่านประธาน รอมาตราหน้าไหมครับ มาตรานี้ให้ท่านประธานท่านอื่น
ปฏิบัติไหมครับจะได้จะได้มันจะได้ภาพมันจะได้สวยด้วยครับ
สำหรับท่านประธานเองนะครับอันนี้เป็นข้อเสนอนะครับ
ท่านประธานจะจะรับหรือไม่รับไม่เป็นไรแต่เพื่อเพื่อให้ความสง่างามเกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าเป็นท่านประธานท่านอื่นทำหน้าที่ในระหว่าง ท่านท่านจุลพันธ์ครับ

คือท่านจุล พันธ์ครับเราเราอย่าเพิ่งเอาคติอคติมาจับกันขอบคุณครับ
ท่านท่านเอาความจริงวินิจฉัยสิ ชิโนแวคเป็นน้ำเกลืออย่างนี้
ประธานปล่อยผ่านได้ยังไง นะครับส่วนประเด็นอื่นเนี่ยเขาจะพูดถึง
ลำตีบริหารล้มเหลวยังไงนี่ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับ
ฉะนั้นท่านจุลพันธ์พอแล้วล่ะครับ นะครับได้ครับได้ครับ
ผมจะคอยคอยดูครับท่านประธานครับคอยดูครับ